อันนี้เขาเป็นเรื่องของพนักงานสาวปั๊มน้ำมัน
อนบอกว่าเห็นใจหน่อยเพราะมีคนมาเติมน้ำมันแล้วชิ่งหนี
ทีนี้พอชิ่งหนีไปคนที่เดือดร้อนคนที่ต้องรับผิดชอบ
ก็คือเด็กปั๊มนั่นแหละค่ะเธอบอกว่า
ถ้าไม่ยอมจ่ายเงินหนึ่งพันบาทแบบนี้เนี่ย

เพราะว่าทั้งส่งทั้งพ่อทั้งแม่ส่งน้องเรียนอีกค่ะ

ไม่แล้วเด็กปั๊มเงินเดือนไม่ได้เยอะไม่ถึงหมื่นนะ
ค่ะนี่โดนหนึ่งพันบาทเข้าไปนี่เงินเดือนจะเหลือเท่าไหร่นะ
นี่เป็นภาพที่บันทึกไว้จากกล้องวงจรปิด
ขณะที่หญิงอายุประมาณห้าสิบปี

เติมน้ำมันที่ปั๊มเอสโซบนถนนวงโตในตัวเมืองชัยนาธค่ะ
มีชายอีกหนึ่งคนนั่งมาด้วย
แล้วเธอก็หลบหนีไปไม่จ่ายเงินเลย
ขณะที่เด็กปั๊มเนี่ยเขาเดินไปเอาน้ำดื่มมาแถมให้ไง
พยายามวิ่งตามแล้วไม่เป็นผลเลยค่ะ
คนขับขับรถหลบหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่คือหน้าตาของน้องเด็กปั๊มที่โชคร้าย
นะคะนางสาวอธิตยาพุ่มผู้พนักงานคนนี้เนี่ย
เขาเป็นคนเติมน้ำมันให้รถคันดังกล่าว
บอกว่าอยากวอนขอเนี่ยตอนนี้เป็นจังหวะที่เธอมาหยิบน้ำดื่มแถม

เธอบอกว่าวอนขอเถอะกลับเอาเงินมาจ่ายให้หน่อย
เช่นนั้นเดี๋ยวเธอต้องถูกหักเงินเดือน

ส่งให้น้องเรียนหนังสืออีกนะคะ
เห็นใจกันด้วยฟังเสียงของพนักงานปั๊มน้ำมันหน่อยค่ะ
หรือว่ารีบอะไรหรือเปล่าแต่คือว่าคนเราถ้าสมมุติว่าเราเติมน้ำมันเพิ่งออกไปเนี่ยค่ะเรียกถ้าสมมติมีจิตใต้สำนึกสักนิดนึงเออเมื่อกี้เราเติมน้ำมันเรายังไม่ได้จ่ายตังค์น้องเขาเออกลับมา วนกลับมาเสีย
เวลาวนกลับมาจ่ายสักนิดนึงก็ยังดีค่ะไม่ใช่ว่าหายไปแบบนี้เลยคือถ้าสมมุติว่าไม่มาจริงๆก็ต้องแจ้งความแล้วเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เห็น

ไม่แล้วคือแล้วคืออย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

แต่ที่แน่น้องคนนี้เขาบอกว่าเงินเดือนเขาเดือนละเก้าพัน
แล้วคุณคิดดูสิหักไปพันหนึ่งเยอะมากเลยนะ

แล้วถ้ามีเก้าคันมาทำกับเขาแบบนี้ ไม่เหลือ

วอนนะฮะสำหรับคนที่ทำแบบนี้ไปเอาเงินคืนให้น้องเขาหน่อยนะครับ